ส่วนเรื่องของการหาแนวทางนะครับในการพัฒนาวงการฟุตบอลไทย
โดยเฉพาะฟุตบอลลีกนะครับวันนี้ก็มีการสัมมนากันแบบเป็นรูปเป็นร่างเลยครับ
พูดคุยนะครับเพื่อหาข้อแลกเปลี่ยนแล้วก็มองหาจุดบกพร่องเพื่อพัฒนาร่วมกันนะครับ
โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย
สัมมนาขึ้นมาครับในหัวข้อแนวทางในการพัฒนาการแข่งขันฟุตบอลอาชีพของประเทศไทย
วาระสำคัญคือการชี้แจงกรณีที่หลายฝ่ายอยากให้ลีกประเทศไทยหยุดการแข่งขันในช่วงฤดูฝน
โดยนายปาทิตสุวพงศ์ครับ รองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศแล้วก็โฆษกสมาคมก็บอกนะครับว่า
ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นก็มีแนวคิดที่อยากจะยกเลิก
แต่เนื่องจากปีหน้าครับมันมีโทรนาเมนต์แข่งขันหลายรายการแล้วก็ถูกวางให้หมดแล้ว
ส่วนเรื่องของจำนวนทีมในไทยลีกหนึ่งเบื้องต้นอนาคตอาจจะปรับมานะครับ ในอนาคตอาจจะปรับมาเป็นจาก สิบแปด ทีมเนี่ยเป็น สิบหก ทีม
นะครับก็กลับไปกลับมาสิบหกมาเป็นสิบแปดเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงนะครับ
รักษาการเลขาธิการสมาคมก็บอกนะครับว่า
ในรอบรองชนะเลิศนัดที่สองที่เจอกับมาเลเซีย
ที่ราชมังคลากีฬาสถานวันพรุ่งนี้ตอนนี้
จำหน่ายตั๋วไปแล้วกว่า สี่หมื่น ใบครับนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่นำมาฝากกันนะครับ